มาดูเหตุนี้จับได้จะเลย

ตำรวจเข้าไปจับได้จะตอนที่เขากำลังปีนและขโมยเลย
นี่รวบตัวมาได้ทั้งหมดทั้งแก๊งนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณ
ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มชายสี่คน

สี่คนนี้กำลังปีนเสาไฟขึ้นไปตัดสายส่งสัญญาณ
บริเวณถนนเทสาพัฒนาเขตเทศบาลเมืองควนลัง
เจ้าหน้าที่รีบนำกำลังไปยังจุดเกิดเหตุเลย
พอไปถึงนี่คือเรียกว่าคาหนังคาเขาเลยนะ
คาเสาคุณไม่ได้คาหนังคาเขาคาเสาด้วย

กำลังก่อเหตุปีนเสาไฟฟ้าขึ้นไปลักลอบ
ตัดสายส่งสัญญาณอยู่ด้านบนหนึ่งคน

ใช้วิธีนำน็อตร้อยเสาไฟฟ้า
เสียบที่รูเสาไฟฟ้าแล้วก็ไต่ขึ้นไป

กำลังคาอะไรรู้ไหมคุณ
คาสายก็คือกำลังม้วนสายส่งสัญญาณ
ที่เพื่อนตัดแล้วก็ทิ้งลงมาเนี่ยนะฮะ

รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ

นายสนทยาบินมุดมิน

ทั้งสี่คนเป็นเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันแล้วครับ

ตั้งแก๊งลักลอบตัดสายส่งสัญญาณ

สอบสวนทั้งสี่คนสารภาพว่าก็เคยตระเวนก่อเหตุขโมยตัดสายเคเบิ้ลมาแล้ว
หลายต่อหลายสายสายนี่คือสายถนนนะหลายต่อหลายพื้นที่เลย
ระเวนไปตามถนนนี่แหละฮะแล้วก็ไปตัดสายในที่เปลี่ยว
ซึ่งบางพื้นที่หลังจากลักลอบตัดเสร็จวันแรก
บริษัทเจ้าของเคเบิ้ลก็มาซ่อมทันทีในวันถัดไป
พวกเขาเห็นว่าอ๋อมาซ่อมเหรอมีสายใหม่แล้วนี่

ลงมือก่อเหตุได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยคุณ
และจุดที่ไปจับนะคุณมันเป็นจุดชุมชนด้วยนะ
เพราะว่าเขาตัดไปเขาจะไปเผาพวกเอาพวกทองแดงไปขาย
เออนะครับตัดหมดเลยแล้วดูจุดที่ขโมยสิคุณ

ก็คือรวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปลักทรัพย
โดยใช้ยานพานะที่สะดวกแก่การกระทำผิด

แล้วก็ข้อหารับของโจรด้วยนะครับ